ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะได้นำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้
กรณีที่คนร้ายมากระหน่ำยิงคนขับรถส่งพระค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้กลายเป็นว่าคนที่ต้องการจะไปยิง
เหยื่อที่จะไปยิงไม่ได้รับบาดเจ็บเลยกระสุนกลับพลาดไปโดนนะคะ
ลูกชายของเขาวัยหกขวบและตอนนี้เนี่ยเด็กหกขวบอาการสาหัสด้วย
ล่าสุดตำรวจจับตัวมือยิงได้แล้วนะคะจับได้ขณะกำลังหนีไปทางภาคตะวันออก
และมือยิงคนยิงเนี่ยสารภาพเลยสาเหตุที่ทำไปเนี่ย
เพราะว่าเขามาจีบแฟนผม อ๋อ หมายถึงคนขับรถอะนะฮะ ใช่ค่ะ
สารภาพแบบนี้เลยนี่มือยิงจับได้แล้วนะคะ
โดยฝีมือของชุดสืบสวนสภ.เฉลิมพระเกียรติ
ก็คุมตัวนายธวัชชัยหรือว่าโต๊ะเป๋ากระโทกอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ ไปจับได้ที่สวนยางพาราแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอโนนดินแดงคือห่างจากบ้านของนายตู้เนี่ย
ไปประมาณสี่สิบกิโลเมตรขณะ กำลังหนีข้าม ไปยังภาคตะวันออกนะคะ ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ว่ามี เด็กครับ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า ซี บี อาร์ ร้อยห้าสิบ
แล้วก็ไม่เจออาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย ในตู้เนี่ย
ให้การรับสารภาพนะคะว่าเขาก่อเหตุจริง
สาเหตุแค้นค่ะแค้นที่นายสมบัติไปจีบแฟนสาวของตัวเอง
เพราะว่าแอบไปดูหลายครั้งวันเกิดเหตุสุดแค้น
ตั้งใจไปจีบแฟนตัวเองเลยก็เลยมาดักยิง
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจเอาชีวิตใครนะคะเขาบอกเขาต้องการยิงรถเพื่อข่มขู่เท่านั้น
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในรถมีเด็กอยู่ด้วย
คือยิงไปแล้วหมดแม็กซ์ถึงรู้ว่ามีเด็ก
ยอมรับแค้นใครไม่รู้ใครไม่เป็นผมไม่รู้
แล้วถ้ามีคนมาจีบแฟนคุณคุณจะรู้สึกยังไง
ก็ย้อนถามกลับผู้สื่อข่าวนะคะถามแบบนี้เลย
ขอโทษเด็กนะคะที่โดนลูกหลงไปด้วย
แต่ไม่ขอโทษนายสมบัตินะเพราะว่ามาจีบแฟนผม

ขอโทษเด็กครับไม่ได้ตั้งใจ เพราะไม่รู้ว่ามีเด็กครับ อืมแต่ แต่ตัวของพ่อเด็กเป็นยังไงครับพี่ เขาคุยแฟนผมอะถ้าคุยคุยแฟนพวกคุณล่ะ อ่าจีบแฟนพวกคุณล่ะคุณจะโมโหไหมครับ เห็นครับ ครับ พี่เห็นเหรอคะ คือเห็นคาตาเลย
ไม่ซุ่มดูอยู่ครับ ก็วันนั้นแหละครับวันที่เหตุวันที่เกิดเหตุเนี่ยครับ เราไปซุ่มดูตลอดเลยรู้ว่าเขามา ถ้ายิงถ้าไปทำไปจีบแฟนคุณคุณจะโมโหไหม มีสิทธิ์โมโหนะคะ อืม
แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ไปทำร้าย แต่มันก็ต้องฟังความสองฝ่ายนะ
เขาแค่ยืนคุยกันเฉยธรรมดาตามภาษาคนรู้จัก

เป็นการจีบกันเชิงชู้สาวก็ยังไม่ทราบ
นั่นน่ะสิแต่ว่าเนี่ยค่ะ น้องเนี่ยบาดเจ็บอยู่นะคะ
ตอนนี้อาการของน้องแซมนะคะที่ได้รับลูกหลงเนี่ย
จากลูกกระสุนปืนไปเนี่ยนะคะเด็กชายวัยหกขวบตอนนี้เนี่ย
แจ้งนะคะแจ้งครอบครัวบอกว่าให้ทำใจเลย
เพราะว่าเด็กอาจจะกลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้
เนื่องจากกระสุนทะลุปอดทั้งสองข้างแล้วกระสุนเนี่ย
ไปฝังในสามเม็ดนะคะประสาทท่อนล่างไม่ตอบสนองนะคะ
ตอนนี้น้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำค่ะ
คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์เนี้ยในตู้เนี่ยนะคะ
เขาย้อนกลับไปดูวันเกิดเหตุอะที่เขาใช้รถบิ๊กไบท์เนี่ย
มาก่อเหตุเนี่ยนะคะรถบิ๊กไบท์คันนี้
เขาก็บอกว่ารถคันนี้เขายืมมานะคะเพื่อจะมาดักรถกระบะ
มัสด้า บี ที ห้าสิบ สีขาวแคปทะเบียนบใบไม้มม้า
หนึ่งเจ็ดแปดหก บุรีรัมย์นะคะ ซึ่งมีนายสมบัตินามวงศา
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับ ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยขอขับมาแล้วก็มาพูดว่ามึงมาจีบเมียกูทำไม
หลังจากนั้นเนี่ยก็กระหน่ำยิงใส่รถรวมเนี่ยสิบสองนัด
คือกระหน่ำยิงโดยไม่สนคำพูดของนายสมบัติที่บอกว่าภายในรถมีเด็กอยู่
ก็เลยส่งผลให้เด็กชายแซมวัยหกขวบนะคะซึ่งเป็นลูกชายของนายสมบัติเนี่ย
ที่นั่งอยู่ด้านหลังของแคปรถเนี่ยนะคะถูกยิงที่หลังแล้วก็บาดเจ็บสาหัสไปด้วย
คือในรถไม่ใช่มีน้องหกขวบเท่านั้นนะคะยังมีเด็กชายบีอายุสี่ขวบ
ซึ่งเป็นหลานนะคะของนายสมบัติเนี่ยครับ
อยู่ในรถอีกคนนะคะนั่งมาในรถด้วยแต่ว่าเด็กชายบีสี่ขวบเนี่ยปลอดภัยค่ะ
รวมถึงนายสมบัติเองที่รอดคมกระสุนมาได้อย่างหวุดหวิด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน
บ่ายสามโมงครึ่ง วันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณสามแยกวัดสวายสอที่ตำบลถนนหัก
นี่นี่มีการนำตัวไปแล้วค่ะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ระหว่างที่ทำแผนอยู่เนี่ยดูสีในตุ๊กก็มีสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
ตอบคำถามทุกคำถามเลยของผู้สื่อข่าวยืนยันนะคะว่าไม่ได้หวังเอาชีวิต
แต่ว่าต้องการยิงใส่รถข่มขู่เท่านั้นไม่รู้ว่าในรถมีเด็กด้วย
ไม่ได้จงใจฝืนคำขอร้องของนายสมบัติที่บอกว่าในรถมีเด็ก
เพราะตัวเองได้ยิงไปหมดแม็กซ์แล้วถึงมารู้ว่าในรถมีเด็กอยู่
ส่วนบิ๊กไบท์ที่ขี่ไปยิงเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าไม่ใช่รถของเขาอีก
เป็นรถของเพื่อนบ้านนะคุณ เขาเห็นรถของเพื่อนบ้านจอดอยู่
แล้วมีกุญแจเสียบเอาไว้ ก็เลยขี่ไปเลยนะคะ
เออแล้วก็ไปขี่ไปก่อเหตุหวังจะไปดักเจรจากับนายสมบัติ
แต่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบก็เลยใช้ปืนที่ยืมเพื่อนมาอีก
ปืนก็ยืมเพื่อนมากระหน่ำยิงไปเพื่อระบายความแค้น
ที่มาจีบเมียกูเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ตู้ยังฝากขอโทษญาติพี่น้องขอโทษพ่อขอโทษแม่ที่ต้องหลังน้ำตา
ที่ทำไปเป็นเพียงเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นนะคะ
และจากนี้ก็จะขอไปชดใช้กรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ผู้ต้องหาบอกว่าต้องการยิงข่มขู่นะฮะแต่ว่าก็ซัดซะหมดแม็กซ์เลย
หมดแม็กซ์ สิบสองนัดเลยแล้วน้องแซมเนี่ย
กลายเป็นคนพิการนะเดินไม่ได้ตลอดชีวิตนะ
คุณหมอให้ครอบครัวทำใจไว้เลยนะครับนะฮะ